เรื่องของอุบัติเหตุนะฮะที่ทำให้การจราจรบริเวณถนนรังสิตนครนายกขาเข้ารถติดหนึบเลยเมื่อวันช่วงวันหยุดที่ผ่านมา
แล้วจับได้ว่าสามีขับรถไปกับกิ๊กภรรยาหลวงจัดการเลยพอเจอรถปุ๊บชนปั๊บเลย

พุ่งชนเลยกลายเป็นอุบัติเหตุและทำให้เส้นทางนั้นการจราจรติดขัดนะครับ
ตำรวจธัญบุรีก็นัดให้ผู้ขับขี่รถยนต์ที่เป็นต้นเหตุมาสอบปากคำมาเข้าพบตำรวจนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้เสียหายจากเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเป็นผู้เสียหายนะ
แล้วก็นำคลิปจากกล้องหน้ารถมาโพสต์พร้อมกับเล่าเรื่องราวก่อน
ลูกหลงทำให้รถยนต์ของตัวเองต้องเสียหาย
เด็กในรถยนต์ตกอกตกใจร้องไห้กันดังลั่นเลยนะครับ
แต่เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอย่างไรชมคลิปกันหน่อยฮะ ลุงลานเป็นไรเปล่าเนาะ ไม่ไม่ไม่ไม่ อุ้ยใจเย็นใจไม่เป็นไม่เป็น ใครมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นไรโอ้โหเป็นไรเปล่า น้องหันเป็นไร ไม่เป็นไม่เป็นขอไว้ เห็นแล้วมันเรียกพุ่งมา เราก็เห็นแล้วแต่เราไม่ทัน
ตอนนั้นในรถคนก็ยังไม่รู้หรอกสาเหตุที่แท้จริงเกิดอะไรขึ้น
แต่รู้ว่ารถยนต์ของตัวเองถูกชนจนหมุนแบบเมื่อกี้
แล้วก็โอ้โหเป็นห่วงสิคนในรถเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า

แล้วก็คุณพีเคจ้าเอ๋เขียนข้อความระบุไว้ด้วยว่า

ความประมาทเลินเล่อความเห็นแก่ตัวความบ้าตันหาความหึงหวงไร้สติ

ซึ่งดูจากโปรไฟล์โดยรวมของผู้ที่ทำให้เกิดเหตุนั้น
การศึกษาดีหน้าที่การงานดีระดับหัวหน้าหรือผู้จัดการ

โดยไม่คิดถึงว่าคนอื่นจะได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใด
ณตอนนี้บอกได้เลยว่าจิตใจไม่ปกติวิตกจริตคิดไปต่างนานา
ถ้าเราไม่โชคดีเราคงไม่ได้อยู่กับลูกและครอบครัว
ถ้าเป็นอุบัติเหตุใหญ่กว่านี้อาจจะทำให้มีผู้เสียชีวิตไงคุณ
คลิปนี้เราไม่ได้ประจานใครนะแต่จะช่วยบอกเพื่อนไว้เป็นอุทาหรณ์
นี่เขาเขียนไว้ในข้อความแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนเรื่องคดีครับการดำเนินคดีนั้น
พันธ์ตำรวจเอกธีรวัตรขจรเกียรติภาพภูมิกับการโรงพักธัญบุรีบอกว่า
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เนื่องจากอยู่ระหว่างเชิญตัวผู้ขับขี่รถยนต์ทั้ง ห้า คัน
มาสอบปากคำเพิ่มเติมในวันนี้แหละครับ
ผู้เป็นสามีของภรรยาหลวง
และมากับใครก็ไม่รู้สาวอีกคนหนึ่ง

จากนางสาวอธิชาเบื้องต้นก็คือ
สามีภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
และนางสาวอธิชาให้การยอมรับว่า
ทราบว่าผู้ชายคนนี้อยู่กับผู้หญิงอื่น

จากการตรวจสอบประวัติพบว่าทั้งคู่ทำงานเป็นระดับผู้บริหารของบริษัทเอกชนนะ

อาการหนักที่สุดในอุบัติเหตุครั้งนี้คือนางสาวออน
เราไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาเป็นใครนะ
ซึ่งในสื่อโซเชียลเขาบอกว่าเป็นมากับกิ๊กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้มีอาการกระดูกแขนขวาหลุดโดยแพทย์ได้รักษาแล้วก็ให้กลับบ้านไปแล้วนะครับ
ด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรก็ได้โพสต์ความเห็นผ่านเพจทนายคู่ใจบอกว่า
ชนจนแขนหักมันไม่ได้จบแค่เปรียบเทียบปรับ
จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ต้องถูกดำเนินคดีอาญาต่อ
มีโทษปรับและจำคุกสูงสุดได้ถึงสิบปี

เขาโยงไปถึงแบบนี้เลยนะครับ

ทำให้ไม่มีสิทธิ์ในการฟ้องชู้
อ้างเหตุป้องกันสิทธิภรรยา

อกจากนี้ยังมีบุคคลภายนอกมาเกี่ยวข้องอีก
เขาไม่รู้เรื่องกุ้งหอยปูปลาของรักสามเศร้านี้ด้วยเลย

นี่เป็นความคิดความเห็นของคน
ผ่านเพจทนายรู้ใจนะครับ